เหลือเวลาอีกสองสัปดาห์คนกรุงเทพจะได้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นผู้สมัครตอนนี้นะครับ
ทำอะไรได้ทำลงพื้นที่ลงรองเท้าน่าจะศึก
น่าจะเปลี่ยนกันไปแล้วหลายคนหลายคู่และที่สำคัญการปราศัยมันต้องมาคู่กับการเลือกตั้งครับ
เราจะเริ่มจากผู้รับเลือกตั้งหมายเลขหนึ่งนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับเขาลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดอุดมผลเขตลาดกระบัง
กับคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณฮะ
คุณวิโรธบอกว่าโค้งสุดท้ายจะสื่อสารนโยบาย
ที่คนเข้าใจได้ง่ายฟังแล้วเก็ตเลย

ให้มั่นใจว่าเขาทำได้จริง
มีที่มาของงบประมาณที่จะเอามาใช้ได้อย่างชัดเจนครับ
ลิเวอร์พูลยังลุ้นสี่แชมป์ได้ วิโรจน์ก็ต้องทำได้ ส่วนอีกคนนึงค่ะ นายสกลทีพัทยกุล
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลข๓
ค่ะวันนี้ลงพื้นที่ตลาดเวิลมาร์เก็ตเขตทวีวัฒนา

คุณสกลทีขยะล้นเลย นายสกลทีเลยบอกว่าถ้าผมเป็นผู้ว่านะ
เดี๋ยวจะเอาเอกชนเข้ามาจัดการจะได้ประหยัดเงิน

แถมปลาใสใหญ่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้รอเลยนะ
มีหมัดเด็ดจะเปิดทีมนโยบาย
แล้วก็ย้ำถึงจุดสำคัญเหตุผลที่คนกรุงเทพต้องเลือกสกลที
ต่างจากคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าที่ผมขายมาตลอด
คือผู้ว่าที่หาเงินได้และใช้เงินเป็น
คือนโยบายที่มันเยอะอย่างนี้เหมือนกัน
แต่ว่าผมถามหน่อยว่าถึงเวลาจะเอาเงินจากไหนทำถูกไหม
เพราะว่าเงินกรทมก็มีจำกัด
และบางปีเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามตามที่เคยได้
ไปที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
ผู้สมัครผู้ว่าหมายเลขหกนะฮะ
ลุยหาเสียงที่ตลาดอมรพันธ์หมู่บ้านเสนานิเวศ
บอกว่าแม้ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบสี่วันแล้วนะ
การลงพื้นที่อาจจะไม่ครบทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ได้ไปเยี่ยมประชาชนในชุมชนมาแล้ว
อย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ครอบครัวด้วยกัน
เมื่อถามว่าน้อยใจไหมที่มีคนชื่อเสียง
แล้วกองเชียร์ของกปศหลายคน
เขาไปเชียร์คนเมื่อกี้เชียร์คุณสกลทีเนี่ย
พลตำรวจเอกอัศวินตอบว่า
จะรักใครชอบใครก็ถือเป็นสิทธิของเขาครับ

ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลย
หมอเหรียญทองเขาก็เป็นนักเรียนร้อยรุ่นน้องนะ
ไม่มีปัญหาหรอกเขาชอบใครก็เลือกคนนั้น
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์
เปิดปราศัยยังเป็นทางการครั้งแรกที่สาลาแปดเหลี่ยมสวนลุมพินีค่ะ
ชื่องานเนี่ยใช้ชื่อว่ากรุงเทพแก้ยากชัชชาติแก้ได้
เป็นการแสดงวิสัยทัศน์พูดถึงการเดินทางต่อจากนี้
ท่ามกลางฟ้าฝนที่ตกตกหยุดหยุดทั้งวัน เลย อ่า ใช่ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องป้าย

คำว่าเอ๊ะบ้างอย่าไปอือก็ต้องเฮ้ยมันเปลี่ยนป้ายเอาเป็นป้ายเล็กเลย
บอกทีมงานไปช่วยคิดหน่อยเขาก็ออกแบบแบบป้ายมา ฮะ
อันนี้ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่มันเปลี่ยนวิธีคิดนะครับต่อเลยครับ
อาจารย์ไม่กลัวเหรอฮะว่าถ้าป้ายเล็กแล้วคนจะเห็นไม่ชัด
มันไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมว่าถ้าเลือกเราเพราะป้ายใหญ่อย่าเลือกเลย
มันเลือกเราเพราะนโยบายเพราะรู้จักเราดีกว่า
แต่ถ้าเลือกเราเพราะเห็นมันป้ายใหญ่นะ ไม่เป็นไรครับ
เลือกชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยอิสระจริงหรือเปล่าฮะอาจารย์

อะก็ต้องรอติดตามกันไปช่วงโค้งสุดท้ายก็น่าจะ
เนี่ยนะโอ้โหโพลนี้อย่างหนึ่งโพลนี้อย่างหนึ่ง แล้วเปลี่ยน
เออมันไม่เหมือนกันอย่างแบบมีนัยสำคัญนะครับ
รอติดตามในรายการของทางไทยรัฐทีวีด้วยกันแล้วกัน
เราจะได้เห็นวิสัยทัศน์กันเยอะนะคะ